ท่านผู้ชมครับวันนี้กลุ่มรัศดรไม่ได้นัดชุมนุมที่ไหนนะฮะ
แต่แกนนำสองคนเนี่ยไปสภาฮะโอ้โหไปในที่ประชุมคณะกรรมธิการปปช.
สภาผู้แทนรัศดรนี่ครับ แล้วหนึ่งในคณะกรรมาธิการก็คือ
นางสาวปารินาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
นี่คือเพนกวินพริษนะครับกับไม้พานุพงศ์นะฮะ
คือสองคนนี้เนี่ยมาชี้แจงหลังจากมีคนร้อง
ให้ตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ไปคุมตัวเพนกวินกับไม้จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ทั้งที่สารอาญาไม่อนุญาตให้ฝากขังแล้ว

แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเมื่อสามสิบตุลาคม
นะฮะนางสาวปรินาก็ถามทั้งคู่ว่า
การปล่อยตัวเนี่ยต้องมีหมายสารมาที่เรือนจำก่อน

ก็บอกว่าใช่แล้วก็พยายามอธิบายเหตุผลต่าง
แต่ก็ถูกแย้งจากนางสาวปรินาว่า

กวินก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะชี้แจงแทน
จนโต้เถียงกันฮะอันนี้รอบหนึ่งก่อนนะ
ออกโดย ศาลอยู่ แล้ว หมายจับต้องออกโดยศาลอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นดุลพินิจของศาลในการออกหมายจับอยู่แล้วนะคะ แต่ในส่วนของ เราฝืน กฎหมายหรือเปล่าครับขอแทรกท่านปารีณานิดนึงนะครับผม
ขออนุญาตแทรก หมายจับออก

หมายจับออกหมายจับออกโดย
ศาลใช่ หมายจับออกโดยศาลใช่ครับ

เราอยู่กันด้วยปอที่อยู่

ที่นี่ก็ไม่ใช่เล้าไก่ครับผม
ท่านประธานที่คุณปรินาเรียกเนี่ยคือ

หมายจะออก ท่านเขาถามไปแล้วนี่ครับแสดงว่าท่านไม่ได้สนใจ การประชุม เลยใช่ไหม ท่านก็ผมบอกว่าอยู่ในกระบวนการของทนายในการรวบรวมหลักฐาน ครับ ใช่ครับ ต้องตั้งใจฟังนะครับท่าน ดิฉันถาม ว่าคุณได้ดำเนินคดีแล้วหรือไม่ อยู่ ระหว่างรวบรวมหลัก ค่ะ คือดิฉันไม่ถนัดฟังเด็กเลี้ยงแกะคุณ ฟังได้นะคะต้องขออภัยด้วย ต้องเป็นเด็กเลี้ยงไก่ใช่ไหม
ครับหรือว่ายังไง โอ้ย

โอ้โหแล้วในที่ประชุมนี่เขาก็อุ้ยอาย